ปัญหาภัยแรงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
นะครับแล้วก็ทางภาครัฐเองขอความร่วมมือบอกว่านาปรังในปีนี้

เพราะไม่อย่างนั้นแล้วถ้าเกิดเกิดความเสียหายขึ้นมา
รัฐบาลก็ช่วยเหลือได้ไม่ครบทั้งหมด
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามีชาวนาบางส่วน
ของพื้นที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ไม่สนใจประกาศคำเตือน
สาเหตุที่ไม่สนใจคำเตือนในการขอความร่วมมืองดทำนาปรัง
เนื่องจากว่าเขามีต้นทุนที่ดีครับ
ต้นทุนแรกคือน้ำต้นทุนนั้นอยู่ในระดับที่พอเหมาะพอควร
สอง ต้นทุนที่ดีตามมาก็คือการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ

ใกล้จะถึงช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปรังกันแล้วนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ครับ
ท้องนาอันเขียวขจีกว่าหลายร้อยไร่
ของชาวนาในตำบลย่านยาวอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ยืนต้นใกล้รอเก็บเกี่ยวในเดือนหน้า
ไร้ปัญหาขาดแคลนน้ำเหมือนพื้นที่อื่นๆ
เพราะชาวนาแถบนี้อาศัยน้ำจากอ่างเก็บน้ำหนองปลาหมอ
ที่มีอยู่ประมาณ สี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
สูบลงคลองให้ชาวนาในตำบลย่านยาว และตำบลคลองกระจงได้ใช้กัน
จนกลายเป็นพื้นที่สีเขียว แม้จะอยู่ในช่วงหน้าแล้งก็ตาม
อ่างเก็บน้ำหนองปลาหมอพื้นที่ สามร้อยสามสิบ ไร่
อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งและสอง ตำบลย่านยาว อำเภอสวรรคโลก
เดิมเคยเป็นพื้นที่รับน้ำฝนเพื่อป้องกันน้ำท่วม
แต่ปัจจุบันกลายมาเป็นอ่างเก็บน้ำเพื่อการเกษตร
เพราะไม่สามารถกักเก็บน้ำฝนได้ตามเป้าหมาย
ล่าสุดเมื่อปีที่ผ่านมาทหารและทางจังหวัดเข้ามาขุดลอกคลอง
และผ่านน้ำจากแม่น้ำยมผ่านคลองวิทยาลัยเกษตร
เข้าสู่อ่างเก็บน้ำหนองปลาหมอเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้ง
จนทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นมากที่สุดในรอบ สี่สิบเอ็ด ปี

ทำให้ในปีนี้ชาวนาหลายคนจึงตัดสินใจปลูกนาปรัง
แม้ทางการจะประกาศเตือนว่าไม่มีน้ำให้ใช้
แต่ชาวนาทุกคนมั่นใจว่าจะใช้น้ำในอ่างเพียงพอ
ด้วยการจัดการกันเองภายในกลุ่มผู้ใช้น้ำ
ปัจจุบันกลุ่มผู้ใช้น้ำในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้
มีด้วยกันสองกลุ่ม คือกลุ่มชาวนาและกลุ่มชาวสวน
โดยกลุ่มผู้ใช้น้ำชาวนามีด้วยกันทั้งหมด หก กลุ่ม
จำนวนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือน ใช้น้ำทำนาราว หนึ่งพันสี่ร้อยหก ไร่
และกลุ่มชาวสวนใบตองอ้อยและมะม่วง
จำนวน สี่สิบห้า ครัวเรือน ใช้น้ำราว สี่ร้อยยี่สิบ ไร่
รูปแบบการบริหารจัดการน้ำในชุมชน
และการทำงานร่วมกันของหน่วยงานภาครัฐและทหาร
ทำให้การใช้น้ำของชาวนาพลอยเป็นระบบขั้นตอนไปด้วย
แม้จะอยู่ในช่วงหน้าแล้งก็ไม่ขาดแคลนน้ำ
หลายคนบอกว่าตั้งแต่เกิดมา
เพิ่งเคยเห็นน้ำเต็มอ่างก็ปีนี้

โดยไม่ต้องกังวลว่าจะขาดทุนเหมือนปีก่อนๆอีกแล้ว
ที่ผันเข้าจากแม่น้ำยมสายเก่ามานี้
ตอนนั้นก็ทำกันไปได้ ข่าวหนึ่งแล้วนะครับ
ตอนนั้นน้ำก็ประมาณห้าเมตร นะครับ
ก็ใช้กันมาเก็บเกี่ยวกันไปแล้ว
แล้วมาช่วงนี้เป็นนาปัง
นาปังตอนแรกเลยประมาณสี่ สี่เมตร น้ำที่เหลืออยู่นะครับ

แล้วเวลานี้นาปังนี่ก็จะเก็บเกี่ยวในช่วงเมษา

ถ้าเกิดว่าน้ำในอ่างของเราเนี่ยยังมีเพียงพอ
นะครับก็จะให้เขาทำต่อไปนาปี
พื้นที่รอบอ่างเก็บน้ำหนองปลาหมอ
พื้นที่ส่วนเล็กๆของจังหวัดสุโขทัยนี้
ถือได้ว่าเป็นตัวอย่างการบริหารจัดการน้ำอย่างถูกวิธี
ตั้งแต่ระดับจังหวัดสู่ระดับชุมชน
ทำให้ปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่สีเขียวไม่ขาดแคลนน้ำ
และที่สำคัญไม่เกิดการทะเลาะแย่งชิงน้ำให้เห็น
เพราะคนในชุมชนทุกคนมีส่วนร่วม

ถือได้ว่าเป็นพื้นที่เข้มแข็งแห่งหนึ่งของจังหวัด
ท่ามกลางวิกฤตแล้งในปีนี้
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน